แต่เป็นทองจริงที่ถูกขโมยไป
น้ำหนักเกือบสามร้อยเลยนะคะ
แล้วคนที่ขโมยก็ไม่ใช่ที่ไหนค่ะ
อดีตเคยเป็นมือโกตอนนี้กลายเป็นมือขโมยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นผู้รักษาประตูน่าน เอฟซี
ตำรวจตรวจนับทองของกลางคุณดูสิเยอะแค่ไหน
น้ำหนักเนี่ยเกือบสามร้อยบาทเลยนะคะ
ผู้ต้องหาก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวนั่งคอตกอยู่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนด้วยนะคะ

นายนนทกรขาวพรายหรือว่าเข้วัยสามสิบปี
อดีตผู้รักษาประตูน่าน เอฟ ซี เองค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านทองทวีชัย สี่
อยู่ในตลาดสะพานดำอำเภอเมืองนครสวรรค์
ของนายวินัยทวีชัยถาวร

เคยถูกตำรวจนครสวรรค์จับมาแล้ว

และข้อหารักทรัพย์ซึ่งเป็นรถยนต์

ครั้งนี้นายนนทกรคนนี้

แล้วก็รายละเอียดพฤติกรรมของร้านทอง

โดยวันที่เขาเลือกก่อเหตุคือคืนวันที่สี่ธันวาคม

เดินออกหลังร้านแล้วก็เอากุญแจคล้องประตูไว้

ก็ไขกุญแจของตัวเองที่เอาไปล็อกไว้นั่นแหละ

คุณถึงขั้นขึ้นรถโดยสารมาจากนครสวรรค์

เกือบสี่แสนเอาเงินไปเข้าบัญชี
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดฝีมือตำรวจไทยหรอกนะคะ

ก็หมดอนาคตกันไปนะครับ